ภัยวงศ์มีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงลมใต้ สี่สิบเจ็ด และเสมอไหน สี่สิบเก้า ครับ ส่วนคู่ที่สองการถ่ายทอดสดนะครับ
แดงเพชรพดุงเนี่ยเพื่อนร่วมค่าย คู่แรกที่แพ้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่ากู้ชื่อได้เปล่า

เดี๋ยวดูว่าจะหล่นไกลต้นหรือใกล้ต้นนะครับติดตามวิทยา ฝ่ายแดงขุนเข่าปืนกล บุกรัวกระทุ้งแทงเขาคือเพชรผดุง
ชรสี่หมื่น ซัดแหลกกับฝ่ายน้ำเงิน ขุนเข่าหอกทมิฬ กระโจนรัดปั้มหักเหลี่ยมทิ่มแทง เขาคือ

เพชรสี่หมื่นชื่อฟารัตพดุงชาติอายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดระนองครับ ชกมาแล้ว ห้าสิบหก ครั้ง ชนะ สี่สิบแปด แพ้ แปด ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะ ที เค โอ เลิงน้อยสิทธิวัฒน์ยกที่ สี่ ที่เวทีมวยไทย
ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเรือนไทยนายาปาร์ควิว ชื่อสัตวัฒน์สุนาอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด
ครั้งชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้ ยี่สิบ ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนลายไทยอบตโนนทองที่จังหวัดชัยภูมิครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ ท่านผู้ชมครับชมกันต่อครับ
นี่เป็นคู่ที่สองแล้วคู่แรกนั้นลมใต้แพ้คะแนนเสมอไหนไปนะครับ

น้ำเงินเรือนไทยนายย่าปาร์ควิวหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
กชายของไอเด็ดดวง นี่เห็นไหมเปิดเกมเปิดเกมด้วยความมั่นใจ นี่น้ำเงินนี่คือเรือนไทยจากขอนแก่น นี่ส่วนทางด้านฝ่ายแดงเพชรประดุงเพชรสี่หมื่นเขาบอกเพชรสี่หมื่น เออเด็ดดวงเด็ดดวงใช่ ครับ
วิทยาบอกน้าป่าน้าป่าตอนนี้ผมเหลือหมื่นเดียวแล้ว เพราะอะไรทำไม สงสัยเหมือนกันเพราะเมื่อคืนวิทยาเล็กเพิ่งแพ้ไป วิทยาเพชรสี่หมื่นแต่ว่านั่นชื่อค่ายเขานะ อ๋อ หมื่นหรือเปล่า แพ้ไปด้วย แล้วมาโดนลมใต้อีกนะ
มวยในกลุ่ม เอาละตอนนี้มาลุ้นเกมคู่นี้ซ้ายกับขวานี่ใส่กันสนุกแน่นอน
ลูกชายเด็ดดวงนะปอพงสว่างนะ ทรงเหมือนคุณพ่อไหมทรงเหมือนคุณพ่อไหม
พ่อเขาจะเตี้ยนะ รูปร่างไม่เตี้ยนะรูปร่างไม่เตี้ย เตี้ยกว่านี้
พ่อควงคู่มาเองเลย พันมือเองนวดเองหมดเลยนี่ให้กับลูกชาย
ลูกชายเด็ดดวงนะฝ่ายน้ำเงินน่ะ เด็ดดวงปอพงสว่างนี่แข้งขวาเตะ
นี่นี่เป็นเกมของมวยคู่ที่สองของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ โอ้โยกขยับเดินตลอดนะครับสไตล์คุณพ่อเขาเนี่ยไม่มีถอย
หนีอยู่แล้วอะ ไม่รู้จะถอยไปไหนเหมือนกันนะถ้าเป็นแบบคุณพ่อนะมันต้องเดินอย่างเดียวนะ
เล่นในล่อเจ้าสำเร็จ ตอนนั้นมากันสามคนพี่น้องเลยนะเด่นดวงตุ๊กตาทองดอกไม้ป่านะมาพร้อมๆกันเลยสามคน

ยกให้จาตุไป ยุคนั้นอืม
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับท่านผู้ชมครับณรงค์ชนะจันทร์นะครับให้คะแนน
อาวุธสุขมีชัยยุทธขันนเรศแล้วก็พันตำรวจโทสัญญารัตนภัยวงศ์
นี่แหละมวยอย่างนี้แหละมันต่อยแล้วประทับใจ
เปิดเกมเป้งนี่ก็เดินขยับเข้าหาเลยไม่ต้องมาเต้นมารอ

อย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าตาคนจัด
โปรโมเตอร์บอกว่าชอบและแฟนมวยเขาก็ชอบด้วย
มันเฮได้ไงสนุกด้วยอ่า
ไม่ใช่มวยในยุคนี้พอออกมาเป้งเชือกบาดหลังหลังบาดเชือกไอ้ทนองนี่ไม่เอา ไม่มีเสน่ห์แน่นอน ไม่มีเสน่ห์
คู่นี้น้ำเงินทรงมวยดูแล้วตัวใหญ่กว่าเลยนะครับ
หลังใหญ่เหลือเลย
ถ้าทางหมัดใช้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวหลุด

ครับ

โอ้โหนี่เรือนไทยนี่ขยับเข้าหาเลย
เตะขวาเข้าไป

รองอธิการของสพลอ่างทองนะครับ

ชาชีวะครับ เอาตามต่อบนเวทีครับ ชมกันต่อครับ
นี่เป็นยกที่สองนะครับเพชรประดุงเพชรสี่หมื่นแดง
เรือนไทยนายาปั๊กวิวน้ำเงินหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
พี่ป่าคุณรุษช่างเรือนี่แฟนของศึกยอดมวยไทยรัฐแจ้งมา
บอกว่าตอนนี้ไทยรัฐภาคอีสานนี่คนได้รับความนิยมมากเลย
ทุกภาคแล้วไม่เจ็บเฉพาะภาคอีสานนะนะครับ

คุณภาพของช่องไทยรัฐนี่ชัดแจ๋วเลยนะมันคือ
ทรงชัยตรงนี้คือเวลานี้การจัดมวยเห็นไหม
ตั้งแต่หลังจากที่เราหยุดพักกันไปหนึ่งเดือนนะแล้วมวยกลับมาใหม่ยังไม่มีศึกไหนที่จัดแล้วก็ใหม่
เห็นมีอยู่ศึกเดียวนะ นัด ที่ผ่าน ใช่นั่นล่ะ อ่า วันสองวันที่สามสิบ ที่ผ่านมาเนี่ย นัดเดียวเลยนะ
ได้ได้เท่าไหร่หลายคนอาจจะถามล้านเก้าหกหมื่นกว่าก็เหลือประมาณสิบกว่าหมื่น
นี่นี่คือศึกวันทรงชัย ศึกอื่นๆนี่ส่วนมากจะจะชักควักเนื้อทั้งนั้นเลยนะ
เหนื่อยหน่อยนะครับช่วง นี้ ไป บนเวทีดีกว่าครับสถานการณ์นี่อ่า เหนื่อย หน่อย
เริ่มจะเข้มข้นแล้วนะครับยกที่สองแล้วแดงเพชรประดุงน้ำเงินเรือนไทย

เกมแบบนี้เขาเรียกว่าชกแบบสไตล์ของคุณพ่อเด็ดดูโอ้ยรับแค่โอ้

เขาเรียกทำลายตัวเองใช่ทำลายตัวเอง
เสียเหลี่ยมเสียทรงเลยนะลูกนี้เสียหายเยอะเลยนะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นยกห้ากลายเป็นต่อห้าหกหนึ่งนะจบเลย
ชิงดำมาเรียบร้อย ไม่ต้องชิงกันเป็นต่อห้า

เสียเสียหายเยอะเลยลูกนี้
เด็ดดวงสั่งเดินเหมือนเหมือนคุณพ่อเลยนะ
ปั้มนายทหารละหันข้างหันหลังหันหาวิทยาก็เป็นเรื่องได้นะ
ธรรมชาติมวยน้ำเงินนั้นไม่ใช่มวยถอยหลังอยู่แล้วนะครับ

แพ้ชนะมันต้องแบบนี้นี่มาแข้งขวาเตะ
ไล่แขนไล่แล้วต้องตีถึงจะมีคะแนน
เตรียมไทย ขวางหน้าด้วยแทงแหลมสวยงามครับอ้าว

โอ้ ไม่เป็นไร ของกลางของกลาง
เอาละมั่นใจแล้วมั่นใจแล้ว
ซ้ายเต็มเต็มเจอศอกอีกเจอศอกอีก

เจ็บหน้าขาหรือเปล่าเจ็บหน้าขา

ลูกนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย

แม่ เจอ

ไปซ้ำซ้ำซ้ำเข้าไปก็เรียบร้อยครับ

เพชรพดุงเพชรสี่หมื่นไป

คู่แล้วรวมถึงคืนก่อนด้วยนะ

โดนสะสมด้วยเนี่ยแล้วเต็มแผลกลับ

แต่ลูกนี้ กำกึ่งเลยนะครับนี่เอามือกำเลย
กุมไว้เลยครับสุดท้ายเรียบร้อยเลยครับจบเลย